เราจะมาเมาส์เรื่องราวของชาวบ้านเขากัน
เรื่องที่ว่านี่ก็คือเรื่องของพี่หนุ่มสอนรามแล้วก็คุณกุ้งพลอย
วันก่อนเนี่ยเล่ากันไปแล้วคิดว่าเออมันจะจบกันไปแล้วสำหรับดราม่าครั้งนี้นะคะ
แต่กลายเป็นว่าไม่จบคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวพี่หนุ่มให้สัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์หนึ่งในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนาะ
วันที่คุณกุ้งพลอยหรือว่าคุณติ๊กกณิตธรินอดีตภรรยานี่นะคะเจอกับลูก
คุณกุ้งพลอยนี่นะคะขอพาลูกไปที่ห้างค่ะ
พี่หนุ่มก็อนุญาตนะแต่ปรากฏว่าในวันนั้นเนี่ยอดีตภรรยาโทรไปยืมเงินเพื่อน
เพื่อนคนนั้นนะคะก็โทรกลับมาทวงกับพี่หนุ่ม
พี่หนุ่มก็เลยต้องคืนเงินให้ค่ะ
ซึ่งคุณกุ้งพลอยได้รับทราบเรื่องแบบนี้
ก็ออกมาโต้เรื่องนี้ทันทีเลยบอกว่าเรื่องนี้คาดเคลื่อนหรือเปล่า
โทรหารุ่นพี่คนนึงจริงนะแต่ไม่ได้ยืมเงินใคร
แล้วรุ่นพี่คนนั้นเนี่ยให้เป็นค่าขนมหลาน
สอบถามไปแล้วด้วยรุ่นพี่คนนี้ยืนยันเลยว่าไม่ได้โทรมาทวงพี่หนุ่ม
อันนี้ฝั่งของคุณกุ้งพลอยบอกแบบนี้นะ
แล้วไม่รู้ว่าใครกันแน่ที่ไปทวงพี่หนุ่มเปิดเผยชื่อมาเลย
เดี๋ยวเธอจะได้ฟ้องให้ถูกคน
มาแบบนี้หลายคนบอกว่าท้ากันออกสื่อเลยอะ
แล้วคุณผู้ชมดูนี่เดี๋ยวจะให้ดู
พี่หนุ่มเขาโพสต์ลอยขึ้นมาแต่ใครเห็นก็รู้เลยว่านี่คือการฟาดหลักฐานใส่อดีตภรรยา
เดี๋ยวภาพขึ้นมาได้เลยนะฮะจะเป็นภาพแชทนะฮะ
นี่สลิปการโอนเงินทั้งแชทที่ระบุชื่อยูสเซอร์ว่าชื่อติ๊กขอยืมเงินใครคนหนึ่ง
ห้าพันบาทเนี่ยคุณผู้ชมนะฮะ
ซึ่งในภาพแชทก็จะเห็นว่าคู่สนทนาเนี่ยส่งสลิปให้เหมือนกับว่าเออโอนเงินไปให้แล้วนะ
นี่ยืมเงินห้าพันได้ไหมมีการโทรไปหาด้วยนะคะ
นี่เลยนะฮะบอกธนาคารเสร็จสับหลังจากนั้น
โอนเงินสำเร็จนะฮะแล้วก็มีข้อความสนทนานะฮะ
เหมือนกับว่ามีคนมาทวงเงินกับพี่หนุ่มในแชทเนี่ยบอกด้วยว่า
เธอคุยกับน้องแล้วน้องไหนล่ะ
ชื่อมันก็ซ้ำกันกับแชทนั้นนะฮะ
หลังจากนั้นค่ะพี่หนุ่มก็ถามเลขบัญชีคู่สนทนา
แล้วโอนเงินกลับไปให้ห้าพันบาท
ไอ้หลักฐานตัวนี้หลายคนบอกโอ้โหชั้นดีเลยนะฮะ
พี่หนุ่มโพสต์เอาไว้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างนานา
ค่ะแฟนคลับพี่หนุ่มก็เข้ามาโพสต์ค่ะ
เป็นข้อความแบบให้กำลังใจส่วนใหญ่เลยนะบอกว่า
เอาจริงนะนี่คือเลิกกันไปแล้วนะอย่าขาดกันไปแล้ว
หนุ่มสอนรามยังต้องมาตามใช้เงินแทนอดีตภรรยาอีกเหรอ
อันนี้ชาวเน็ตเขาว่ากันนะคุณผู้ชมนะซึ่งในคอมเมนต์ไอจี
ของคุณกุ้งพลอยเนี่ยเดือดยิ่งกว่า
หลายคนเข้าไปทวงถามค่ะบอกว่าคุณกุ้งพลอยยังมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่อีกเหรอ
คุณยังมีหนี้มีสินยังไม่จบยังไปยืมคนอื่นอีกเหรอ
แล้วทำไมคุณหนุ่มเนี่ยถึงเขามีหลักฐานว่าไลน์ไปยืมเงินคนอื่น
แล้วคุณหนุ่มก็ต้องมาตามชดตามใช้ให้คุณอีก
คอมเมนต์บอกว่าหยุดได้แล้วนะกุ้งพลอยเพราะว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ย
ไม่เป็นผลดีกับใครเลยโดยเฉพาะกับลูกของเธอ
คอมเมนต์ค่ะอันนี้ก็ให้กำลังใจคุณกุ้งพลอยก็มีนะ
ในฐานะที่ว่าเออเข้าใจว่าหัวอกแม่ด้วยกันอะไรอย่างนี้เนาะ
ความเป็นแม่ที่อยากจะดูแลลูกหลายคอมเมนต์ก็เข้าใจเธออยู่เหมือนกัน
แล้วก็อยากว่าให้เธอไปเคลียร์กันเองนอกรอบ
อย่ามาวิพักษ์วิจารณ์กันผ่านสื่อโซเชียลเลย
ไม่อยากให้มาโพสต์ตอบโต้กันออกสื่อแบบนี้
เพราะว่าแน่นอนว่าขุดกันไปขุดกันมาไม่จบง่ายค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ได้มีแค่พี่หนุ่มสอนรามออกมาโพสต์
คุณกุ้งพลอยออกมาโพสต์เดี๋ยวจะมีผู้หวังดีหรือไม่หวังดีเนี่ย
อาจจะช่วยกันขุดหาหลักฐานอื่นจะกลายเป็นประเด็นบานปลายไปใหญ่นะคุณผู้ชม
รวมไปถึงนะคะก็ฝากผ่านคุณกุ้งพลอย
หรือว่าชื่อเดิมคุณติ๊กแล้วกันนะคะ
ดิฉันก็พยายามโทรแล้วนะคะตามเบอร์โทรศัพท์ที่มี
โทรหาผู้จัดการคุณโบด้วยนะคะ

คือถ้าทางคุณกุ้งพลอยมีเรื่องที่แบบว่าอยากจะเคลียร์อยากจะเปิดใจ

เพราะว่าเราก็อยากฟังความทั้งสองฝั่งนะคะ

ไอจีเซ็ตไพเวทละปิดละนะคะ

ทัวร์ลงเยอะมากคนเข้าไปคอมเมนต์
ต่อว่าเธอเยอะมากเธอเซ็ตเป็นไพเวท

ตอนนี้พี่แจ๊คยังติดต่อไม่ได้ใช่ไหมคะ?

คุณกุ้งพลอยแบบอะไรนะทำทุเรียนอยู่อะ

จะได้ออกมาเคลียร์เรื่องนี้ ใช่